มากันจ้ะมาจ้ะมาหาเอ่ยจินกันค่ะ เห็นเงียบๆจริง
งานเพียบด้วยจ้า เอ่ยจินจินตลาค่ะ ขอเสียงปกติธรรมดา
คุณผู้ชมล่าสุดไปเจอมาเอ้ยจินแบบยืดอกเลยค่ะ
เห็นเงียบแบบนี้โอ้โหตอนนี้กำลังลุ้นพรีเซนเตอร์โตใหม่อยู่
ซึ่งจริงแล้วแม่จีบอกขออุบไว้ก่อน
อยากจะบอกเลยค่ะแต่พูดไปพูดมาอดใจเบาไหว
บอกโลดนะคะว่าตอนนี้กำลังมีพรีเซนเตอร์มอเตอร์ไซค์ตัวใหม่
อย่าบอกใครนะว่าได้มอเตอร์ไซค์ จริงเอ้ยจินตื่นเต้นมาก
ส่วนสาเหตุที่จินตลาภูลาภว่ารับงานต่างประเทศเลย
พ่อแม่พี่น้องแบบเมืองนอกแบบอยากโชว์
อยากให้จ้างไปโชว์ โนไม่กลัวเครื่องบนไม่กลัวเครื่องบินนะคะ อย่างนี้หรือเปล่า
กลัวแมวเหงา คือคุณผู้ชมเป็นตาเอ็น
ดูเป็นตาอ้อนซ้อนแท้คือแมวตัวนี้คือเป็นแมวจร
แล้วก็เดินเข้าบ้านมาเสร็จปุ๊บ
จินเหงาก็เลยเอามาเลี้ยงเสร็จปุ๊บเลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาติด
รำถวายอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าแมวคิดถึง
กลับมาแล้วแมวแบบไม่ได้เป็นแบบพูดภาษาชาวบ้านเนาะ

นั่นน่ะเหมือนจะขาดใจหายใจแบบ ละโรยละลินแบบนี้

ใช่จินตราก็เลยบอกว่าบ่ไปใส่ดอกเด้อ
ฟังทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะเอ๋ยจินจ๋า
ตอนนี้ก็มีพรีเซนเตอร์นี่ก็ โอบไว้ก่อนนะ มีมอเตอร์ไซค์มีมอเตอร์ไซค์ ติดต่อ

แต่ว่ายังไม่ได้ลงตัวเรื่องเมืองนอกเนี่ย
ใจหนูอยากไปใจจะขาดเลยตั้งแต่เพลงเตางอย
หนูน่ะมีภาระเรื่องการเลี้ยงแมวคนมาติดต่อเนี่ยหนูอยากไปมาก

เพราะว่าแมวน่ะเขาติดหนูมากเขาจะห่างเราไม่ได้
ถ้าเกิดห่างมันเหมือนกับเขาจะตาย อันนี้พูดตรงๆนะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นแบบนี้ไหม เห็นไหม พี่จินเขาเล่าให้ฟังเนี่ยพูดตรงๆไม่รู้ว่า ใครเลี้ยงแมวแล้วเป็นแบบนี้หรือเปล่า อืม ค่ะ อืม จ้ะจ้ะ อืมนะคุณ ผู้ชมค่ะ สงสัยมี บุญหนุนนำกันมา เนาะ ฉันชอบ หยาน แมวเสียชีวิต ยันแมวมันตายจังสิ อะ